สายตรวจโซเชียลมาแล้วในเวลาหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
อีกประมาณสิบแปดวินาทีจะเจ็ดโมงเช้า
โอ้บอกรายละเอียดเวลาชัดมากนะครับ

เผชิญฝนในช่วงเช้าการจราจรที่ติดขัดรายงานกันมาได้นะครับ

ชื่อนี้ชื่อดังเลยโดยเฉพาะหนุ่มถ้าพูดถึงมุกกี้แซ่บรู้จักไหม
ตอบพร้อมกันเลยร้อยทั้งร้อยรู้จักสิ
แล้วก็ถามว่าเธอมีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรหรือเปล่า
ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้น่าจะมีนิดนึงหนักอกหนักใจ

หมายถึงว่าเธอเป็นสาวเซ็กซี่ที่หลายคนก็บอกโอ้โห
ทำไมแต่งชุดอะไรไม่ว่าจะเป็นแค่เสื้อยืดชุดเด็ด

เคยออกมาโพสต์ในโลกโซเชียล
คนถามเธอว่าทำศัลยกรรมหรือเปล่าเธอบอกไม่ได้ทำ
ดัดฟันแล้วเธอบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมตัวเองยิ่งแก่ยิ่งแซ่บ

แต่ว่าเมื่อวานหนักอกหนักใจ
เพราะว่าเธอเข้าพบพนักงานสอบสวนของสพนนทบุรีแล้วนะครับ
ก็ไปโดนคดีเหมือนกับดาราศิลปินคนอื่นเนาะ
เรื่องของการโพสต์เครื่องดื่มแอลกอฮอลในโลกโซเชียลเป็นการแอบแฝง
ที่เดิมเลยจุดนัดพบสพนนทบุรี
บอกแล้วช่วงนี้ตำรวจสพนนทบุรีเจอดาราเยอะ
เมื่อวานเจอมุกกี้แซ่บไปอีกคนนึง

นี่คือนางสาวชะนิตาภูวพิพัฒน์นะฮะน้องมุกกี้แซ่บเน็ตไอดอลชื่อดัง
เดินทางเข้าพบร้อยตำรวจเอกสุพลักษณ์พรมวงพนักงานสอบสวน
ตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีรับทราบข้อกล่าวหา
พร้อมให้ปากคำในคดีที่ทางสำนักงานคณะกรรมการ

แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หลังจากพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำพร้อมทั้งพิมพ์ลายมือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็พาน้องมุกกี้เดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการ
ควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กระทรวงสาธารณสุข
เพื่อไปเปรียบเทียบปรับก็เป็นขั้นตอนแล้วครับ
ตอนแรกก็ไปที่สถานีตำรวจภูทรนนทบุรี
จากนั้นก็ไปที่กระทรวงสาธารณสุขทุกคน
ศิลปินดาราเซลปที่โพสต์แบบนี้แล้วโดนคดีแบบนี้
ก็ต้องไปแบบนี้เหมือนกัน
บอกว่าตัวเองรับสาภาพว่าทำจริง
แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมาย
ครั้งนี้ถือว่าได้ประสบการณ์ว่าต่อไปจะทำการโพสต์อะไรผ่านโซเชียล
ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าทำได้หรือไม่

นี้ฝากเตือนบุคคลทั่วไปว่าการที่จะโพสต์อะไรเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับถือว่าผิดกฎหมายทั้งสิ้น
ควรตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะโพสต์และระมัดระวังให้มากขึ้นครับ
รณรงค์ทางเรื่องนี้อยู่ มันผิดกฎหมาย ตอนนี้ก็รู้แล้วก็ต้องระวังมากๆเลยค่ะ ค่ะงั้นให้ฝากเตือนถึงประชาชนทั่วไปหน่อยอาจที่อาจจะไม่รู้ว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ถ้าโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มตอนนี้ที่เขาบังคับใช้กฎหมายที่ ก็ต้องระวังนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะมามาโดนเสียค่าปรับแบบนี้ต้องระวังมากๆเลย บุคคลธรรมดาก็โดนนะคะ โดนหมดเลยค่ะ เพราะถือว่าเป็นการโฆษณาแอลกอฮอล์ ต้องระวังนะคะ